ก็ดูเหมือนว่าจะเมาแหละเนี่ยยังไงก็รัก
ถึงแม้จะทะเลาะกันเลือดตกยังออก โอ้โห
ฝ่ายผู้ชายบอกว่ายังไงผมก็รักเขาถึงแม้เขาจะทำขวดเบียร์ตกแตกระบาดมือผมก็ตาม
แต่ฝ่ายหญิงบอกว่าไม่เอาอย่ามายุ่งเกี่ยวกันอีกเลย
เรื่องราวมันเกิดในวงเล่าสองสามีภรรยาตั้งวงเล่าแล้วก็ทะเลาะกัน
เลือดอาบแบบนี้เพราะโดนขวดเบียร์แตกแล้วก็บาดมือกันไป
ไปนั่งเจ็บอยู่ริมระเบียงทางเดินหน้าอาคารสภาพเลือดเต็มไปหมดนองพื้นไปหมด
เหตุการณ์เกิดขึ้นในคอนโดในซอยประชาอุทิศสามสิบสามถนนประชาอุทิศเขตทุ่งครุกรุงเทพ
คนเจ็บคือนายประพันกรอายุยี่สิบสามปีบาดเจ็บที่มือที่นิ้วครับ
เป็นแผลเปิดขนาดใหญ่เพราะถูกของมีคมบาดเลือดไหลเต็มไปหมด
บริเวณหน้าแข้งก็มีรอยบวมเนี่ยคุณผู้ชมดูเลือดสิ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องประถมพยาบาลก่อนแล้วก็พาไปที่โรงพยาบาล
อาการก็เมานะเมาเอาถามว่าเอาไปโดนอะไรมาประพันกร
แฟนเอาขวดมาตีหัวแต่ตอนที่ตีไม่แตกนะ
แต่มันไปแตกตอนที่ยื้อแย่งกันไปอะ แล้วถามจะเอาเรื่องไหมอ๋อ
ไม่เอาเรื่องหรอกเพราะว่าผมรักแฟนผมมาก ฟังเสียงประพันธ์กร โอ้โห
หน่อยครับ โดนอะไรมา โดนอะไรนะ โดน ถ้วยโซดาฟาดใส่หัว ขวดโซดาเหรอ
ตีหัว แล้วแล้วใครมาตีพี่เนี่ย เมีย เมียตี
ผมไม่เอาเรื่องเมีย เอาใครตีอะพี่อ๋อเมียแต่ผมไม่เอาเรื่องเมียนะ
รักเมียมาก รักเมียมากเอาถามเมียเขาหน่อยดีไหมล่ะว่าเขาจะเอายังไงล่ะ
นะฮะแฟนของคนเจ็บเนี่ยภรรยาคนเจ็บเนี่ยอายุสี่สิบสามแล้วบอกว่าโอ้
ก็คบหากันมาปีกว่าตอนนั้นทำงานด้วยกันนะฮะแต่เงินออกมาไม่เคยเห็นเลย
ต่างคนก็ต่างใช้จ่ายฝ่ายผู้ชายก็ไม่เคยมาดูแลอะไร
อย่าบอกว่าฝ่ายหญิงจ่ายให้หมดนะ ก็นั่นน่ะสินะฮะเงินเก็บก็ไม่เหลือ
สุดท้ายลาออกจากงานฉันต้องการจะหนีเขาแต่เขาก็ตามมา
ที่บ้านเขาไม่มีใครเอาเหมือนกันเพราะฝ่ายผู้ชายคือสามีติดยา
มาอยู่กับตนเลิกยาได้แต่ก็กินเหล้า
กินเหล้าเหล้าขาวด้วยนะกินเหล้าขาวไม่พอสูบกัญชานะ
เคยทะเลาะกันตีหัวเขาแตกหมายถึงว่าฝ่ายผู้หญิงก็โดนตีหัวแตกนะ
ไปหลายเข็มเพราะผู้ชายตีจนล่าสุดวันนี้ตนเนี่ยไล่เลย
เอาเสื้อผ้าออกไปเลยอย่ามายุ่งกันนะแต่ว่าเขากลับมาเอาบัตรประชาชน
แล้วก็มานั่งกินเหล้ากับเพื่อนในตึกนะฮะแล้วก็มานั่งกินด้วยกันในห้อง
มีปากเสียงกันสุดท้ายก็เลยมีการเอาขวดตีหัวเข้าไป
แต่ก็ไม่ได้แตกหรอกนะแต่มีการยื้อแย่งกันไปยื้อแย่งกันมา
ขวดโซดามันตกพื้นมันก็แตกแล้วก็ไปบาดมือเขา
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไม่เอาเรื่องภรรยาเพราะเขารักมากใช่ไหม
แต่ภรรยาบอกว่าไปเถอะอย่ามายุ่งเกี่ยวอีกเลย
พอแล้วไม่เอาแล้วทางใครทางมันแล้วกัน

หัวไม่แตกแต่ความสัมพันธ์แตกหักนะคะ